เพจดังเขาโพสต์เหตุการณ์ผู้โดยสารถ่ายคลิป
ขณะที่เธอเรียกรถแท็กซี่จากสนามบินสุวรรณภูมิ
ไปบ้านเพื่อนแถวสายไหม
เธอบอกด้วยนะว่าให้ไปเส้นนี้เส้นนี้เส้นนี้
แต่แท็กซี่บอกว่ามันกำลังก่อสร้าง

เธอบอกว่าค่ารถที่เธอเคยจ่ายเนี่ยสามร้อยบาท
แต่ขึ้นแท็กซี่คันนี้มันเป็นสี่ร้อยบาท
ก็เลยมีการโต้เถียงกันไปดูคลิปค่ะ พี่ถามเล่นๆนะถ้าเกิดว่าหนูมา
รามอินทรามิเตอร์หนูจะแพงขนาดนี้ไหม เอางี้ดีกว่าอยาก complain complain ไปเลยนะอ่าผมท้าเลยเพราะผมว่าเป็นหนึ่งในแท็กซี่นี้ผมวิ่งมาสิบกว่าปีแล้ว เพราะเมื่อกี้ผมบอกแล้วจะวิ่งยังไงไม่ขึ้น ทางด่วน มีสองทางไปทางเส้นมินถูกไหมเงียบ ผมบอกงั้นเส้นถนนไม่ดีนะ อืม ค่ะ อืม อืม อืม พี่หนูถามตรงๆนะ มันต้องเป็นหน้าที่หนูเหรอ อ่า
ที่หนูจะต้องมานั่งตอบคำถามพี่
อย่ามาพูดอย่างนี้ เอาไปไปตำรวจดีกว่า ไม่ไม่
เอาผมเคลียร์ตรงนี้เลยไปหาตำรวจว่าใครจะผิดใครถูก
ไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคือ
ชอบเคลียร์ผมเห็นแล้วนิสัยอย่างนี้ผมไม่ชอบ

อะแล้วถ้าเกิดว่าไปรามอินทรามาเนี่ย
มิมิเตอร์มันจะเท่าไหร่คะ

โบกรถแท็กซี่คันนี้มาจากสนามบินสุวรรณภูมิ
บอกว่าจะไปซอยเพิ่มศิลป์ค่ะอยู่ที่เขตสายไหม
ไม่ได้ขึ้นทางด่วนให้ไปเส้นทางสายไหมรามอินทรา
แต่ทีนี้คนขับรถแท็กซี่บอกว่าเส้นทางนั้นมันซ่อมแซมอยู่
ก็เลยให้ไปวิ่งเรียบทางด่วน
ซึ่งเธอบอกว่าตรงนี้ก็มีความสื่อสาร
สื่อสารที่ค่อนข้างผิดพลาดเกี่ยวกับเรื่องของเส้นทางเหมือนกันนะคะ
แต่สุดท้ายคนขับรถแท็กซี่ค่ะก็ไม่ได้เปิดแผนที่ให้ดู
ก็คือขับไปเลยอะนะคะเธอบอกว่าเอ๊ะทำไมมันไปโผล่แถวพระรามเก้าอะ
สุดท้ายเธอก็ต้องนั่งไปล่ะค่ะ ไปจนสุดทางนะ คะ ค่ะ
เสียค่ารถไปทั้งหมดสี่ร้อยบาทแต่เธอบอกว่าเดิมไม่ใช่ไม่เคยนั่งนะ
เคยนั่งมันสามร้อยบาทเพิ่มตั้งร้อยหนึ่ง
ก่อนจะลงผู้โดยสารถามด้วยความสงสัยถ้าไปเส้นทางตามที่บอกกับพี่
ค่าโดยสารจะแพงแบบนี้ไหมค่ะ
คนขับรถแท็กซี่ท้าให้ผู้โดยสารไปร้องเรียนคือบอกว่าไม่รู้ว่ามันจะเท่าไหร่หรอก
แต่ไปร้องเรียนเอาเลยถ้าคิดว่าผมจริงเอาไปดูกันอีกครั้งค่ะ
นั่นคือไม่ใช่หน้าที่ของหนูที่จะต้องมาบอกว่าพี่ต้องไปขับทางไหน แต่คือหนูก็ต้องมันคือหน้าที่ของพี่ที่จะต้องไปจอด แล้วก็ไปส่งที่ให้เร็วที่สุดถูกไหมจอดซ้ายมือเลยค่ะ จอดซ้ายมือเลยค่ะ ไม่เคยกลัวเลยร้องเรียนไปเลย เออ นางสาวเบียร์อายุ สามสิบสอง ปีผู้โดยสารค่ะ ทีมข่าวของเราติดต่อได้แล้ว
เธอก็เล่านะคะบอกว่ากลับมาจากต่างจังหวัดไม่ค่อยชินเส้นทางในกรุงเทพ
ได้แจ้งเส้นทางให้คนขับรถแท็กซี่ในเบื้องต้นแล้วก็เข้าใจว่าจะไปตามที่แจ้ง
แต่ลักษณะพาขับไปเส้นทางอื่น ตอนนั้นก็ยอมจำใจนั่งไปจนถึงจุดหมายปลายทาง
เพราะว่าบริเวณนั้นเรียกรถแท็กซี่ยากไม่อยากเสียเวลา
แล้วเธอบอกว่าต้องไปทำงานต่อด้วยแต่ไม่เข้าใจ
ทำไมคนขับรถแท็กซี่ต้องกร่างใส่ผู้โดยสารทั้งที่งานบริการพูดคุยดีๆก็ได้อธิบายดีๆก็ได้
แถมยังถ่ายรูปผู้โดยสารไปด้วยเธอบอกเธอห่วงความปลอดภัยของตัวเองนะคะ
รวมทั้งแจ้งสนามบินสุวรรณภูมิด้วยอยากให้ปรับปรุงการบริการให้ดีกว่านี้

โพสต์คลิปนี้นะคะลงในโลกโซเชียลมีเดีย

โพสต์ครั้งนี้ของอยากดังเดี๋ยวจัดให้เนี่ยไม่ได้ว่าใครเป็นพิเศษนะคะ
แต่อยากให้ชาวเน็ตช่วยกันวิเคราะห์ว่าใครผิดกันแน่ผู้โดยสารหรือว่าคนขับรถแท็กซี่ที่ต้องทำงานบริการ
เราฟังผู้โดยสารไปแล้วทีนี้แหละค่ะถ้าคนขับรถแท็กซี่ในคลิปอยากจะชี้แจงข้อเท็จจริงบ้าง
ดิฉันก็นั่งคิดนะคิดเกี่ยวกับเส้นทางจากสุวรรณภูมิมาสายไหม
บางทีมันก็ต้องใช้เรียบด่วนเหมือนกันนะ
มันก็แล้วแต่หมายถึงว่าคนถนัดเส้นทางไหนแล้วก็คิดว่าเส้นทางไหนเร็วกว่า
นึกออกไหม คะบางทีการจราจรมันก็มีการเปลี่ยนแปลงตรงนู้นอาจจะติด แทนที่อะไรอย่างเงี้ยนะ ค่ะ ใช่ ค่ะ